ในช่วงแรกนี้ต่อเนื่องกันกับบรรยากาศในช่วงเย็นเลยนะครับ

หลังจากมีกระแสข่าวว่าเดี๋ยววันนี้แหละประมาณช่วงสาย
น่าจะเห็นคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเดินออกจากเรือนจำ

แต่ว่าสุดท้ายแล้วช่วงระยะเวลานั้นก็อาจจะยืดออกไป

เดินออกมาเสร็จก็เห็นบรรดานักข่าวไปรุมสัมภาษณ์นะครับ
นับสิบ สิบสถานีที่มี ไมโครโฟนไปจิ้มสัมภาษณ์ ค่ะ
ถามความรู้สึกแล้วก็สิ่งต่างที่อยู่ในเรือนจำว่าเป็นอย่างไร
เดี๋ยวไปดูวินาทีประวัติศาสตร์กันหน่อยครับ เมื่อผมไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วก็จะหาอาชีพที่สุจริตทำแล้วครับ ก็จะไปสมัครงานมีช่องไหนเขารับ
ผม เอ้าผมก็ชากเรตติ้งได้นะ เผื่อไม่มีใครผมอยากจะไปเป็นพิธีกรจริงๆเป็นผู้ประกาศข่าว เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ครับที่ผมได้ออกมา
ได้รับพระราชทานอภัยโทษในครั้งนี้
ทุกคนเหล่านั้น ก็ยอมรับกติกาของกฎหมาย

ยอมรับกฎเกณฑ์มาติดคุก
เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่า
ประชาชน หรือใครก็แล้วแต่ที่มักจะชอบอ้าง

สู้โดยกระบวนทางกฎหมายดีกว่า
สู้ด้วยกระบวนการบนเวทีบนกฎกติกา

คุณชูวิทย์บอกเลยชัดเจน ว่าจากนี้ไปคือสู้ตามกฎกติกาดีกว่า ค่ะ

หลังจากนี้จะดำเนินชีวิตอย่างไร

เรื่องเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางไม่เอาอีกแล้ว
ผมอยากเป็นผู้ประกาศอยากเป็นพิธีกร

จะไปแต่ละช่องไม่รู้ว่าช่องไหนจะรับสมัครหรือเปล่า

ถ้ามาไทยรัฐทีวีขออ่านคู่กับคุณชูวิทย์นะคะ

ลองดู นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์
ที่ช่วงเย็นที่ผ่านมาโทรทัศน์สถานีต่างๆก็ไปรอที่จะสัมภาษณ์
และนี่ก็คือภาพที่คุณชูวิทย์นั้น
ก้มกราบเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
หลังจากที่ก้าวเดินออกมาพ้นรั้วเรือนจำ

และผู้ต้องขังคดีรื้อบาเบียย่านสุขุมวิทย์
ซึ่งต้องโทษจำคุกนาน สอง ปีนะครับ
วันนี้ได้รับการปล่อยตัวออกจากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
หลังจากได้เข้าเงื่อนไขได้รับพระราชทานอภัยโทษ
เนื่องจากในโอกาสแรกนับตั้งแต่ขึ้นทรงราช
สืบราชสันตติวงศ์ในฐานะที่คุณชูวิทย์นั้น
เป็นผู้ต้องโทษจำคุกที่เหลือโทษอีกไม่เกินหนึ่งปี
และรับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามนะครับ
ซึ่งวันนี้ครับสีหน้าแววตาท่าทางต่าง

มีคนสนิทนั้นก็มารอรับหน้าเรือนจำเลยนะครับ

ปราบปลื้มใจในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะครับ

จะเดินหน้าประกอบอาชีพด้วยความสุจริต

คุณชูวิทย์บอกว่าจะเดินทางไปยังบ้านพัก
และพรุ่งนี้ครับจะเดินทางไปงานรับปริญญาลูกสาว
ที่สหรัฐอเมริกาเดินทางข้ามประเทศเลยนะครับ
และอาจจะเขียนถึงเรื่องราวชีวิตของตัวเอง

รวมถึงเรื่องราวการใช้ชีวิตในเรือนจำ

ไม่ได้อยู่สุขสบายตามที่หลายคนเข้าใจนะครับ
เพราะว่าก่อนอันนี้ก็มีกระแสข่าวว่ามีชื่อเสียง
มีเงินทองอยู่ในเรือนจำแล้วคงอยู่แบบสุขสบาย
คุณชูวิทย์บอกว่าสุขภาพไม่ค่อยจะดีด้วย
ต้องรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ระหว่างนั้นก็เป็นจิตอาสาช่วยเข็นศพผู้เสียชีวิต
กว่า แปดสิบ ศพนะครับผ่านมือของคนคนนี้มาแล้ว
ยืนยันจะกลับตัวกลับใจ
ขออย่างเดียวคือขอให้สังคมให้โอกาส
กับผู้ชายที่มีหนวดชื่อชูวิทย์ด้วย

แต่ว่า